ไปที่อุดรธานีคุณผู้ชมฮะ
เมียสวยหึงชอบมีผู้ชายมาติดพันธุ์

เธอมีคนมาติดอะไรอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
สุดท้ายผัวระบายอารมณ์ครับ
เอาแขนนะท่อนแขนลัดคอเมียไว้

นอนกอดอยู่อย่างนั้นทั้งคืน

ไม่ใช่เพราะอากาศหนาวด้วยคุณผู้ชมฮะ นอนกอดศพอะ

ให้ในตุ้มคนก่อเหตุนะ
กอดเมียบอกลาเป็นครั้งสุดท้ายครับ
นี่คือห้องพักของในตุ้มหรือว่าเนรมิต
อายุสี่สิบหกปีอยู่ในพื้นที่ชุมชนทุ่งสว่าง
ตำบลหมาแข้งที่เขตเทศบาลอุดรธานี
แล้วร่างที่ในตุ้มลงไปกอดคือเมียของเขาชื่อเต้ยครับ
หรือว่านางสาวอุไลพรอายุสามสิบสี่ปี
ยังนอนอยู่ที่เดิมเลยนะ แล้วมีผ้าห่มคลุมร่างไว้ด้วยครับ
ตำรวจใส่กุญแจมือตุ้มแล้วก็เข้าไปกอดเข้าไปหอมเมียเป็นครั้งสุดท้าย
ตุ้มเล่าให้ฟัง ตุ้มอยู่กับเต้ยเมียคนนี้มาสี่ปีแล้วนะ
มีลูกด้วยกันหนึ่งคนด้วย แต่เมียฉันเนี่ยเป็นคนสวย
มีผู้ชายมาติดพันธุ์ตลอดเลยบางครั้งเมียฉันก็ไปอยู่กับชายอื่น
ฉันนี่ต้องไปตามกลับบ้านมาเนี่ยตุ้มคุณผู้ชมดูตาสิ

ยังแดงอยู่เลย ก็เมามา
วันเกิดเหตุคือค่ำวันอังคารที่ผ่านมา ยี่สิบ ธันวาคมครับ
ตุ้มนั่งกินเหล้ากับเมียแล้วก็คุยเรื่องนี้ขึ้นมา
คุยเรื่องที่มีผู้ชายมาติดพันธุ์เนี่ย
เมียไม่พอใจ ด่าตุ้มด้วยถ้อยคำหยาบคายเลย
ตุ้มโมโหครับเมามาด้วย
เอาท่อนแขนไปรัดคอเมียแน่นิ่งไปเลย
แล้วกอดร่างเมียไว้นอนหลับไปด้วยกันแบบนั้นใครจะเชื่อ
ตีสามตุ้มตุ้มสะดุ้งตื่นขึ้นมานะ
ไปจับตัวเมียทำไมเย็นขนาดนี้ เย็นเฉียบเลย อืม
ไม่หายใจแล้วด้วยตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกเลย

นอนกอดศพเมียต่อจนหลับไปอีกรอบแบบนี้เลยคุณผู้ชมฮะ
เราทำภาพจำลองให้ รุ่งเช้า
ตุ้มเดินไปเล่าให้นายจ้างฟังนายจ้างฟัง
ตกใจเลยเฮ้ยทำไมตุ้มทำอย่างนั้นโทรเรียกตำรวจมาจับตุ้มเลย
แล้วตุ้มเองไม่ได้คิดหนีไปไหนด้วยครับ
ยืนรอมอบตัวแล้ว พาตำรวจเนี่ย ไปดูศพเมียเลยครับ
ไปหรอก เมา เถียงกันมีปากเถียงกัน พิษพิษกันดูบ่ พัง ก็เมาเข้าไป มันก็ดื้อ ซุมือ ไปที่อยากหาไอ้ไปเฮ็ดไปอยากเฮ็ดเอา หน้ามืดมันบ่ตอนนั้น เขาเขาบอกเลิกกับเฮาบ่หรือไง แต่มันศูนย์ บ่มี ผมตีมันจักรอบ
ก็บ่ไป กูไปกูอยู่มึงกูฮักมึง แต่มันก็เฮ็ดจังซี่ล่ะ นี่แหละครับ ตุ้มก็เล่าให้ฟังว่าทะเลาะกับเมียอย่างไรบ้าง
ส่วนตุ้มกับเต้ยเนี่ยคุณผู้ชมเขามีนายจ้างคนเดียวกันนะ

นางบัวพันธ์บอกว่าตอนที่ตุ้มเดินมาหาเธอแล้วก็น้ำตาคลอเลยนะ
ตอนนั้นน่ะพี่บัวพันธ์บอกว่าเห็นตุ้มยังเมาอยู่เลย
แล้วก็มาบอกฉันว่าผมไปฆ่าเมียตัวเองตายแล้วพี่บัวพันธ์
ช็อกเลยครับพี่บัวพันธ์ซึ่งเป็นนายจ้างช็อกเลย
เพราะรู้ดีว่าตุ้มคนก่อเหตุรักเมียมากนะ
ต่อให้กินเหล้าแล้วทะเลาะกันประจำแต่ก็ไม่คิดว่าเฮ้ย
ตุ้มจะกล้าทำถึงขนาดฆ่าเมียได้ลงคอเลยเหรอ
เช่นเดียวกับเพื่อนร่วมงานครับบอกว่าผัวเมียคู่นี้
เลิกงานเสร็จทีไรกินเหล้ากินเหล้าแล้วก็ทะเลาะกันตลอดเป็นแบบนี้ประจำ
แต่ตอนเช้ามาทุกครั้งนะต่อให้เมากินเหล้าทะเลาะ
แต่ก็คืนดีกันทุกเช้านะไม่คิดว่าครั้งนี้มันจะบานปลาย
มันจะรุนแรงถึงขนาดว่าตุ้ม ลงมือ รัดคอเมียตัวเองตายครับ
เบื้องต้นตำรวจคุมตัวตุ้มไปที่โรงพักแล้วก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น
ก่อนจะส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ